เรื่องใหญ่ดิฉันก็มีเรื่องใหญ่มาบอกกัน
อยากจะให้ไปดูนะคะเพราะว่างานนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานอีกหนึ่งกิจกรรมดีนะคะ
ทางสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือพิศนุโลก
จัดกิจกรรมตามรอยพระบาท
งานนี้โครงการนี้ถือว่าน่าไปมากนะคะ
เพราะมีเรื่องราวใหญ่เรื่องราวดีมากมายเลยนะคะ
เริ่มจากการแสดงของชาวเขาเผ่ามงค์ก่อนเลยนะคะ
ที่บ้านบ่อภาคตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตรการจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
ภายใต้ชื่อโครงการท่องเที่ยวตามรอยพระบาท
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
ชมชิมช็อปเที่ยวกินนอน

งานนี้นอกจากการแสดงที่เห็นไปแล้วยังมีพิธีบวชต้นตะเคียนทองยักษ์
อายุกว่าร้อยปีห้าต้นด้วยคุณ

ไม่แค่นั้นนะคะยังมีการแจกต้นสิรินธรวัลลีหรือสามสิบสองประดงให้แก่ประชาชนด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง การเที่ยวชมโครงการสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้า
การเที่ยวชมสวนองุ่นของเกษตรกรบ้านบ่อภาคที่ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคุณ

ซึ่งตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตรการเนี่ยนะคะก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
มีป่าต้นน้ำที่ให้ความชุ่มฉ่ำแก่แผ่นดินและที่สำคัญนะคะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนถึงเก้าครั้ง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

นักท่องเที่ยวไปร่วมชมกันมากเลยค่ะ

กิจกรรมดีแล้วก็ได้เรียนรู้ศาสตร์พระราชาไปด้วยค่ะ

ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะ คือมันมีเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วนะคะ